คุณผู้ชมคะที่วัดพระธรรมกายยังคงมีการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่บรรยากาศยังคงไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนัก
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะคะ
ติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายค่ะ
และที่ประตูเจ็ดแห่งนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหว
เรื่องของกำลังพลที่จะเข้าไปตรวจค้นแต่อย่างใดนะครับ

พบว่ามีศิษยานุสิตวัดบางส่วนทยอยเดินทางออกจากพื้นที่แล้วครับ
เพื่อให้บรรดาพระพิสุขสามเณร
เหล่าศิษยานุสิตวัดมาลงทะเบียนหากต้องการออกจากพื้นที่
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก

พบว่ามีเหล่าศิษยานุสิตวัดหลายสิบคนทยอยมาลงทะเบียนออกจากพื้นที่แล้ว
โดยเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรประชาชนเพื่อเก็บข้อมูล
และตรวจค้นสิ่งของที่นำออกมาจากภายในวัดอย่างเข้มงวด
ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมามีรถของมูลนิธิร่วมกับตันยู
ขับเข้าไปภายในวัดพระธรรมกาย
หลังได้รับการประสานจากคนภายในวัดว่ามีผู้ป่วยอาการหนักต้องการนำส่งโรงพยาบาล
ซึ่งจากการตรวจสอบพบเป็นคนป่วยสูงอายุที่น่าจะเกิดที่น่าจะเกิดจากการอ่อนเพลียนะครับ
สาเหตุเพราะพระทัตตชีโวไม่ยอมให้ความร่วมมือ
โดยแท้จริงแล้วลูกศิษย์บอกนะครับว่าพระทัตตชีโวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเป็นเพราะลูกศิษย์วัดเองที่ไม่ยอมให้ตรวจค้น
ขณะที่การประชุมสรุปการปฏิบัติที่กองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดนภาคหนึ่งที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการนำกำลังเข้าไปในพื้นที่แต่อย่างใด
เนื่องจากต้องประเมินสถานการณ์และหามือ ขออภัยครับเนื่องจากต้องประเมินสถานการณ์และหารือร่วมกับทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดความรอบคอบขึ้นอีกครั้ง
และยังยืนยันด้วยนะครับว่าในค่ำคืนนี้จะไม่นำกำลังเข้าไปค้นในวัดพระธรรมกายอย่างแน่นอน
อีกทั้งจะไม่มีการพูดคุยเจรจานับจากนี้ไป
และหากเข้าตรวจค้นในเวลาใดจะไม่ขอเปิดเผย
โดยคาดว่าจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง
และหากแล้วเสร็จจะคืนพื้นที่ให้วัดทันที
พร้อมพิจารณายกเลิกการใช้กฎหมายตามมาตรา สี่สิบสี่ อีกด้วย
ส่วนการออกหมายเรียกพระสงฆ์สิบสี่รูปให้มารายงานตัว
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีพระรูปใดติดต่อเข้ามานะครับ
และเตรียมที่จะออกหมายจับต่อไปครับ
เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าในค่ำคืนนี้
จะไม่มีการเข้าตรวจค้นในพื้นที่วัดแต่อย่างใด
แต่ตำรวจนั้นต้องตรึงกำลังไว้อย่างเข้มแข็งครับ
เพื่อต้องการรักษาพื้นที่เอาไว้นั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี